คุณผู้ชมครับถ้าจะย้อนไปตอนวันที่เราทราบข่าวว่ามีคนติดอยู่ในถ้ำหลวง

ท่านผู้ว่านโรงศักดิ์ผู้บัญชาการสอรเคยเล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นก็โอ้โหเครียดมากไม่รู้จะช่วยออกมายังไง
ก็เลยโทรไปหาท่านผู้บัญชาการหน่วยซิล ปรึกษากันแล้วท่านก็ส่งทีมมาเลย
ตั้งแต่นั้นภารกิจก็เริ่มเลยหนึ่ง สอง สาม สี่จนกระทั่งสามารถนำตัวออกมาได้
ทุกคนก็โอ้โหยกให้หน่วยซิลนี่ก็เป็นหนึ่งในฮีโร่

ลุยน้ำอยู่ในถ้ำนะฮะตั้งแต่น้ำท่วมเยอะนะครับ
ต่อให้น้ำสูบแล้วลดลงไปได้มากแต่ก็ยังมีจุดที่ท่วมสูงอยู่
วันนี้เราได้พูดคุยกับท่านผู้บัญชาการหน่วยซิลนะครับ
ท่านก็ได้เปิดเผยถึงวิธีการทำงานต่างนะฮะ
โดยพลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้ว
ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือหรือว่าซิลนะครับ
ก็ได้พูดแล้วก็อธิบายถึงขั้นตอนการทำงานต่างตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา
โดยบอกว่าถ้าจะยกว่าซิลคือฮีโร่เนี่ย
ความจริงแล้วฮีโร่ก็คือหลายคนนี่แหละที่ร่วมกันทำงานได้สำเร็จ
หลายคนหลายหน่วยมาร่วมงานกัน
ส่วนในส่วนของหน่วยซิลนั้นปกติก็ฝึกมาสำหรับภารกิจที่โหดแบบนี้อยู่แล้ว
โดยโลแกนของกองทัพเรือก็คือกองทัพเรือจะไม่ทิ้งประชาชน
พอได้รับแจ้งให้หน่วยซิลมาช่วยเหลือ
กองทัพเรือก็รีบสั่งการให้มาปฏิบัติงานทันที
โดยหน่วยซิลชุดแรก เครื่องบินออกจากสัตหีบเที่ยงคืนนะฮะช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับ
มาถึงเชียงรายตีสองระลอกแรกมายี่สิบนายเริ่มปฏิบัติงานตอนตีสี่
ยืนยันว่าในตอนนี้ตอนที่ไปถึงตอนแรกเนี่ยไปได้ถึงจุดสามแยกนะที่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ
ซึ่งกู้ภัยชุดแรกยังไม่สามารถทะลุไปยังจุดดังกล่าวได้
เนื่องจากทรายได้ไหลมาอุดช่องดังกล่าวในขณะนั้นเมื่อทะลุช่องไปได้แล้ว
ก็ดำไปถึงจุดพัทยาบีช ซึ่งก็พบแต่รอยเท้าไม่เจอน้องๆ ซึ่งวันนั้นสภาพในถ้ำ
เป็นสิ่งที่ไม่เคยเจอมาก่อนมืดมากฝนตกหนักมาก แล้วก็ต้องถอยร่นจากสามแยก
แล้วก็ถอยมาเรื่อยเพราะว่าน้ำมันท่วมช่วงที่ฝนตกหนักจนมาถึงโถงสาม
ช่วงนั้นก็ได้รับรายงานมาเรื่อยนะครับเรื่องของปริมาณน้ำแต่ก็ยังไม่ทราบว่า
จุดต่างมันจะยากขนาดไหน ท่านก็เลยเดินทางมาที่เชียงรายนะครับ แล้วก็เข้าถ้ำ
เข้าจากหกโมงเย็นนะไปถึงโถงสามแล้วก็พยายามสูบน้ำกันสุดท้ายก็สู้น้ำไม่ได้
ต้องถอยร่นออกมาอีก จึงเห็นได้ถึงความยากลำบาก แล้วก็ได้ขอกำลังพลสนับสนุนเป็นระลอกที่สองและสาม
แต่ด้วยสภาพน้ำก็ยังสู้น้ำไม่ได้ จนต้องถอยกันมาถึงปากถ้ำอะ ค่ะ
ตอนนั้นความหวังนี่แบบเหมือนกับเหลือน้อยนิดแต่ก็ห่วงว่าจะช่วยน้องทั้งสิบสามคนได้ยังไง
ช่วงนั้นยอมรับว่าความหวังมันเหลือนิดเดียวจริงน้ำท่วมถ้ำสูงมาก
แต่ขณะนั้นก็ปรากฏว่ามีหน่วยอื่นมาช่วยกันมาสูบน้ำออกโดยได้สูบน้ำไปสองวัน
โอ้โหตั้งแต่วันแรกฟังจากท่านผบหน่วยซิลมันไม่ง่ายเลยอะเนาะคุณภาคภูมิ

โอ้โหแต่ท่านบอกแบบนี้ค่ะว่าจำเป็นต้องสู้นะคะไม่งั้นความหวังที่จะช่วยมันก็ไม่มี
สุดท้ายเลยตัดสินใจว่าสู้กับน้ำก็หาขวดอากาศมาเอามาเยอะเลยนะคะ
ช่วงแรกก็ได้รับการบริจาคจากภาคเอกชน สองร้อย ขวด ได้รับพระราชทานมาอีก สองร้อย ขวด
แล้วก็มีอุปกรณ์อื่นอีกค่ะจากนั้นก็เริ่มเลยวางขวดอากาศตามทาง
วางแผนค้นหาทีละสองร้อยเมตรก็แบ่งกันเป็นระยะระยะนะคะ
สุดท้ายโชคดี พอต่อระยะของไลน์ไปเรื่อยทำให้นักดำน้ำไปเจอน้องๆในถ้ำเนี่ยค่ะ
หลังจากเจอแล้วก็ส่งพันโทภาคที่เป็นหน่วยซิลหมอภาคเนี่ยนะคะ
ก็เข้าไประลอกแรกระลอกแรกเนี่ยมีสี่คนที่อยู่กับน้อง
ต่อมาส่งไปอีกสามรวมเป็น เจ็ด หลังจากวันนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วก็เหลือแค่
สี่ ที่อยู่กับทีมหมูป่า สิบสาม คนนะคะ แล้วก็ได้แถลงข่าวไปว่าน้องๆอยู่ได้เป็นเดือน
แค่ส่งน้ำส่งอาหารเข้าไปเพื่อรอการหาทางเข้าไปในทางอื่น
แต่สุดท้ายก็มาเจอข้อจำกัดอีกค่ะ อากาศไงปริมาณออกซิเจนไง
ที่เรารายงานไปว่ามันก็น้อยลงน้อยลง

ท่านผอบหน่วยซิลบอกมันก็เริ่มกังวลแล้วไง
คือจะอยู่ไปเรื่อยรอให้น้ำลดมันไม่ได้แล้ว
ทีมงานก็เลยพยายามเติมออกซิเจนเข้าไป
แต่ฝนก็มาน้ำก็เติมเข้าถ้ำไปอีก
สุดท้ายก็ต้องลุยล่ะค่ะ
นำทั้งสิบสามชีวิตออกมาได้
แล้วก็หน่วยซิลอีกสี่ชีวิตก็ออกมาได้
ทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ เราสู้กับธรรมชาติสู้ยากมากนะครับ
เมื่อฝนมาแล้วเนี่ยอะไรก็ต้านทานมันไม่ได้นะครับ แล้วเราจะทำอย่างไร เมื่อน้ำเต็มถ้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทำอย่างไรเมื่อน้องเนี่ยมีอากาศที่หายใจไป
มาณออกซิเจนที่น้อยลง จะต้องซึมลงซึมลงซึมลง การเจาะภูเขาเนี่ยจะทำได้หรือไม่ เมื่อความหนาของชั้นหินเนี่ยประมาณห้าร้อยเมตร ห้าร้อยเมตรเจาะไปลงไปแล้วเนี่ย
เหมือนการงมเข็มในมหาสมุทรนะครับ

สุดท้ายเราก็นำน้องๆออกมาได้ครบ นะครับ

รวมทั้งหน่วยซิลที่ไปอยู่กับน้องๆอีกสี่คนกลับมา
อย่างที่พวกเราได้เห็นกันเมื่อคืนนี้นะครับ
ก็ภารกิจตรงนี้ถือว่า
ยากมากนะครับก็ยากจริงๆ

แล้วก็ตามที่ผู้ว่าได้กล่าวมาแล้ว

เราต้องมีการพัฒนาตัวบุคลากรของเราเพิ่มไปอีกนะครับ
เพื่อให้เราสามารถรับกับภัยพิบัติได้ในหลายรูปแบบ
กองทัพเรือเองเนี่ยก็ต้องเตรียมคนให้พร้อม
เพราะกองทัพเรือบอกว่ากองทัพเรือจะไม่ทิ้งประชาชนครับ